นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเที่ยวในผับในบาร์
แล้วปรากฏว่าโอ้โหได้รับบาดเจ็บฮะ

คือเหตุการณ์นี้เขามีการแชร์กันต่อเลยว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
โชเฟอร์แท็กซี่ที่รออยู่หน้าผับบาร์บอกว่าจะไปส่งไหม

นักท่องเที่ยวไม่ไปเอาถูกโชเฟอร์แท็กซี่แทง
คุณถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริงนี่คือกระทบกับภาพลักษณ์

ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่เขาถ่ายไว้หน่อย
นักท่องเที่ยวบาดเจ็บยังไงนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะคลิปสั้นแค่หกวินาทีเนี่ย
ที่ชาวบ้านเขาสามารถถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
แชร์กันอยู่ในทั่วเฟสอะไรต่างที่เกี่ยวกับเชียงใหม่เลย
เป็นเรื่องราวใหญ่โตบอกว่าหนุ่มนักท่องเที่ยวคนนี้
โอ้โหนี่ถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีดฮะแทงเข้าที่ท้อง
บาดเจ็บที่มือต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
มือแทบขาดนิ้วแทบขาดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังไปเที่ยวผับดังใจกลางเมืองเชียงใหม่
มีปากเสียงกับคนขับรถแท็กซี่
ที่คนขับรถแท็กซี่บอกว่ายูยูไอจะไปส่งเอาไหมนะ

ก็เลยถูกคนขับแท็กซี่บังคับให้ขึ้นรถ
แล้วหนุ่มชาวต่างชาติไม่ไปเอาจริง

บางคนเข้าไปคอมเมนต์การทำงานของตำรวจท่องเที่ยว

ดูแลนักท่องเที่ยวหน่อยแบบนี้มันเสียชื่อเสียเสียงนะฮะ
บางคนบอกว่ายังมีนักท่องเที่ยวอีกหลายคนนะคุณ

รู้ตัวอีกทีเงินทองนาฬิกามือถือหายหมด

และอย่างฝรั่งมักจะมาคนเดียวก็ถูกจ้องแล้วฮะ

ทีมข่าวของเราไปสอบถามจากพันธ์ตำรวจโทมกราศรีสกุลพิสุทธิ์
สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งกองกำกับการสอง
กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เปิดเผยถึงเรื่องของอาการชาวต่างชาติก่อน
เพราะต้องเข้าไปดูแลเรื่องของอาการบาดเจ็บ

บาดเจ็บที่ท้องมีรอยบาดแผลยาวแต่ไม่ลึกนะฮะ
ไม่ต้องเย็บส่วนที่มือขวานะคุณนะ
เหมือนถูกของมีคมบาดทำให้เอ็นที่นิ้วขาด
ต้องผ่าตัดเย็บขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
งซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจเนี่ยบอกว่าเรื่องคดีความยังไม่
ทีนี้ค่ะนักท่องเที่ยวคนนี้เขาเล่าให้ฟังแหละ
เขาบอกว่าเขาบินมาเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วก็มาคนเดียว
ทีนี้ก็มามานั่งดื่มชิวมากินดื่มอยู่ที่ร้านโซอี้เนี่ยมาคนเดียว
ตอนจะกลับปรากฏว่าเจอโชเฟอร์แท็กซี่ชวน
ชวนว่าให้นั่งแท็กซี่เขาสิเดี๋ยวจะไปส่งให้
แล้วตัวเขาไม่ไปไง ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นมีปากเสียงทะเลาะกันอ่าฮะ
ปรากฏว่าฝั่งโชเฟอร์พาพวกมาสี่คนนี่มารุมทำร้ายเขา
แท็กซี่เนี่ยมีมีดด้วยไงเอามีดมาทำร้ายเขายื่นมือไป
ป้องกันตัวนี่นิ้วเกือบขาดนิ้วฉีกแบบนี้ค่ะ

ใช่แล้วเขาก็บอกด้วยนะมือถือเขาก็หายไป
ไม่รู้ว่ามันหายโดนขโมยหรือยังไงแต่กลุ่มคนก่อเหตุหนีไปแล้ว
ถามว่าเขาให้การคือก็ยังวกไปวนมาอยู่นะ

อันนี้เป็นข้อมูลจากนักท่องเที่ยวรายนี้นะคุณนะ
ฟังข่าวนี้ดีจะเป็นข่าวที่แบบโอละพ่อ

คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเรายังตรวจสอบกันต่อนะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปดูตรงจุดที่ทั้งนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวกัน
จุดที่เขาบอกเขาโดนทำร้ายบริเวณถนนพระปกเก้า
ที่ซอยสิบเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพราะว่าเป็นเกสเฮาส์หลังหนึ่งคุณเนี่ย

อยู่ตรงระแวกใกล้กับร้านนั่งดื่มหรือว่าร้านดังของเชียงใหม่เขา
ที่เขาบอกเขาออกมาจากร้านนี้ชื่อร้านโซอี้

ทีนี้ฮะนี่คราบอะไรคุณ

เมื่อกี้เขาบอกว่าแท็กซี่มีมีดแล้วก็เขาก็ยื่นมือ
หรือว่าถ้าคิดตามเขานะเขาอาจจะวิ่งหนีนะวิ่งหนีนะ
แล้วก็มือก็ไปโดนกำแพงตรงนี้นะ
แล้วก็วิ่งไปที่หลังคากระเบื้องแตกนะฮะ
มีรั้วสังกษีพังเสียหายบางส่วน
นี่ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังแบบนี้

แต่ชาวบ้านบอกพวกผมไม่เห็นว่านักท่องเที่ยวจะโดนทำร้ายนะ
แต่สิ่งที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังคือ
ในคืนวันนั้นแหละเห็นนักท่องเที่ยวรายดังกล่าว
มีอาการมึนเมาเอะอะโวยวายอารวาสอยู่คนเดียว
แล้วก็ไปปีนเข้าศูนย์รถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง
ใจกลางเมืองแต่ถูกรอปภห้ามไว้
จึงเข้าไปไม่ได้มีพลเมืองดีแจ้งตำรวจเข้าระงับเหตุ
แต่นักท่องเที่ยวหนีตำรวจแล้วก็ปีนรั้วปูนเกสเฮาส์
แล้วถูกเศษแก้วที่ปักอยู่ตรงรั้วบาด
คุณผู้ชมแล้วอีกอย่างก็ปีนประตูรั้วเข้าไป
จนถูกเศษเหล็กบาด นี่คุณผู้ชม
เดี๋ยวนะคุณแล้วทำไมชาวบ้านไม่เห็นเล่า
แล้วก็มีมีดอะไรเลยอะ ไม่มี
คือกลายเป็นประเด็นโอละพ่อโอไมกอด
ว่าต่างชาติคนนี้เขาเมาแล้วเขาก็ปีนรั้วปีนอะไรเอง
แล้วบนรั้วคุณบ้านเราชอบเอาเศษแก้วไปติดไว้บนรั้ว ใช่กัน

นี่แหละน่าจะถูกบาดด้วยตัวเอง
อีกอันหนึ่งคุณเขาบอกว่ามือถือเขาโดนขโมยนี่

ยังไงฮะ คือมือถือไม่ได้หายค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าตกอยู่ตรงนั้นแหละ

และล่าสุดตำรวจก็ไปคืนนักท่องเที่ยวรายนี้แล้วนะฮะ
และวันนี้นะฮะก็มีการเข้าไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวอีกรอบ

ตำรวจจึงไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบเมือง
สอบถามพยานบุคคลสอบถามชาวบ้าน
ยืนยันว่านักท่องเที่ยวรายนี้ไม่ได้ถูกทำร้าย
แต่ปีนรั้วแล้วก็ถูกกระจกกับถูกลวดหนามบาดเอง
โอ้มายก็อด

จากผู้การตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ยืนยันว่านักท่องเที่ยวไม่ได้ถูกคนขับแท็กซี่ทำร้าย
เพราะตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกจุดทุกมุมแล้วนะครับ
ส่วนบาดแผลก็มาจากถูกแก้วกับสังกษีนี่แหละบาดนะครับ
ว่าจะเป็นบาดที่มือหรือว่าบาดที่ท้องนะฮะ

เป็นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
ฟังเสียงผู้การจังหวัดนะฮะ

เหตุครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยกู้ภัยก็รับแจ้งว่ากระจกบาด

แล้วก็ไปพูดกันเองว่าโดนทำร้าย

แล้วก็ไม่ยอมแจ้งความ อันนี้ทำให้ประเทศไทยเสียหายค่ะ

เดินออกมาด้วยความเมาไม่ได้มีเรื่องกล้องวงจรปิดตรงส่วนอื่นๆมีเพียงแต่ว่าตรงตรงค่ะ

เก็บโทรศัพท์ได้รองเท้าได้เขาไม่แจ้งความ

เหตุการณ์ชาวต่างชาติหนุ่มอังกฤษ
วัยสามสิบปีที่บาดเจ็บที่เชียงใหม่ไม่ได้ถูกใครทำร้าย
เมาก็เลยพูดไปแบบนั้น

ถ้าเป็นคนไทยก็โอละพ่อเพราะเป็นฝรั่งก็เลยต้อง
โอ้ มายก็อด อ่านะฮะ ครับ ใช่ค่ะ จบนะคะเข้าใจรู้ เรื่องเลยแหละ